ช่วงตลอดตลาดมาแล้วจ้า
ใครที่ชอบทานเห็ดพาไปเช็คราคาของเห็ดวันนี้กันหน่อย

เห็ดฟางวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
นางฟ้าค่ะห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนู สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็เห็ดเข็มทองสามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
จากเมนูเห็ดนะคะมาดูส่วนประกอบอื่นอย่างเนื้อสัตว์กันหน่อยแล้วกันนะ
หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อฟองนะจ๊ะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนไหม
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในตลอดตลาดเหมือนเดิม